ส่วนหลังจากที่กระทรวงยุติธรรมมีการแถลงผลการทันสูตรศพคุณแตงโมรอบ
ก็บอกว่าก็ไปตรงกันกับสถาบันนิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจ
ทั้งเรื่องของศีรษะไม่พบบาดแผลคอไม่มีการถูกรัดฟันยังอยู่ครบ
แต่ว่าประเด็นแผลยี่สิบสองแผลยังไม่สามารถบอกได้ว่ามันเกิดจากอะไร
มันเป็นแผลที่เกิดจากอะไรเรานำเรื่องนี้ไปสอบถามทางด้านของรองศาสตราจารย์
แพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีนะหรือว่าหมอหนูนี่แหละกับประเด็นเรื่องของรอยแผลทั้งยี่สิบสองแผล
ต้องไปถามหมอหมูเพราะอะไรหมอหมูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวชของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
เพื่อให้หมอหมูช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าร่องรอยของแผลยี่สิบสองแผลในทางนิติเวช
มันสามารถจะบ่งบอกอะไรได้บ้างคุณหมอบอกว่าปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชม
การวิเคราะห์บาดแผลทุกบาดแผลเนี่ยมันมีความสำคัญหมดนะฮะแต่ว่าเวลาที่ไปดูว่าบาดแผลมันขนาดใหญ่
หรือว่าขนาดเล็กเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรนะต้องหาให้ได้ว่าวัตถุใดทำให้เกิดบาดแผล
ซึ่งบาดแผลเล็กอาจจะไม่ใช่สาเหตุของการเสียชีวิตแต่ไอ้บาดแผลเล็กนี่แหละมันสามารถบ่งบอกได้ถึง
พฤติการของวัตถุที่ อาจจะมีคนเข้ามากระทบหรือมันเข้ามากระทบจนทำให้เกิดบาดแผลเองได้นะครับ
หมอหมูบอกว่าเท่าที่ทราบเนี่ยยี่สิบสองบาดแผลเนี่ยมีลักษณะเป็นริ้วรอยคล้ายกับบั้งปลา
คุณผู้ชมนึกถึงบั้งปลานะริ้วๆนะเหมือนบั้งปลาแล้วมีช่องว่างที่ใกล้เคียงกันและมีลักษณะจำเพาะ
ส่วนที่บอกว่าแผลที่มีลักษณะเป็นบ้างปลาหรือว่าเป็นบาดแผลฉีกขาดถลอกลักษณะขนานกันเนี่ย
ถ้าเกิดว่าไปจำลองบาดแผลแบบนี้กับปลาตัวใหญ่ พอปลาไปโดนใบพัดเรือใบพัดก็จะวิ่งผ่านตัวปลา
ทำให้เกิดบาดแผลที่บริเวณตัวปลานะคุณผู้ชมดูภาพประกอบไปด้วย
ในลักษณะของแผลเนี่ยคือขนานกันแล้วก็จะมีช่องว่างใกล้เคียงกัน
แบบนี้ตามตำราของแพทย์เรียกว่าบาดแผลจากใบพัดเรือ
แต่ถ้าเรียกง่ายมันเรียกว่าบาดแผลแบบบั้งปลานะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับแผลที่ขาขวาของคุณแตงโมที่เป็นแผลขนาดใหญ่แล้วเนี่ย
ถ้าเป็นการโดนตัดของใบพัดเรือจริงเนี่ยหากร่างวิ่งผ่านใบพัดเนี่ย
คือจะมีอยู่จุดหนึ่งที่เป็นบาดแผลลึกลึกเลยแต่ว่าขณะเดียวกัน
ระหว่างถูกใบพัดเรือตัดจะมีร่องรอยที่พาดผ่านทั้ง
เข้าแล้วก็ออกแล้วก็มีโอกาสได้ที่จะเกิดทั้งแผลใหญ่และแผล
เล็กแต่โดยหลักการที่ยังสรุปไม่ได้ตอนนี้เนี่ยว่ามันเป็น
อะไรมันเกิดจากใบพัดเรือหรือเปล่าแต่เพียงแต่ว่ามันมีความ
เป็นไปได้ส่วนจะโดนใบพัดเรือใช่หรือไม่นั้นเนี่ยขึ้นอยู่
กับการจำลองสถานการณ์ของพนักงานสอบสวนครับ
นี้ยืนยืนแล้วมีการหมุนตัดเหมือนที่เคยบอกไปว่าถ้าหมุน
ตัดเนี่ยใบพัดหมุนตัดไปเนี่ยในทิศทางที่วิ่งมาแบบนี้
เนี่ยมันจะวิ่งผ่านกันพอวิ่งผ่านกันเนี่ยมันจะมีจุด
จุดหนึ่งอืมนะครับที่โดนหมุนตัดแล้วก็ลึกนะครับครับอ่า
แต่ในขณะเดียวกันก่อนที่มันจะหมุนตัดมันจะมีร่องรอยที่
ไป พาดผ่าน นะครับทั้งตอนเข้าและตอนออก นะซึ่ง
พวกนี้มันก็อาจจะมีลักษณะที่เป็นรอยขีด รอยขีด
หมายความว่าตัวไม่ได้อยู่นิ่ง อาจจะมีลักษณะของการหมุน
หรืออะไรก็ตามเนี่ยพอมันผ่านกันเนี่ยอย่าลืมว่านะ
ลักษณะของความเร็วของเรือ ในใบพัดเนี่ยมันมีหมุน
ไหมฮะหมุนตัดเนี่ยเมื่อโดนสัมผัสก็จะหมุนตัดแล้วดีด
ออกด้วย ในขณะเดียวกันตัวน้ำเองนะที่มีลักษณะ
การผลักของน้ำด้วยมันก็จะไม่ไม่ได้ว่าจับกันอยู่แน่นแล้วก็
ปั่นอยู่ตลอดเวลาเพราะมันก็จะมีช่วงเวลาที่มัน
สัมผัส เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสจะสัมผัสเล็กน้อย
จนถึงสัมผัสเต็มที่จนเป็นบาดแผลขนาดใหญ่ มันก็มีโอกาส
ที่จะเป็นร่องรอยแบบนี้ได้ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ลักษณะ
ของบาดแผลทีนี้เนี่ยหมอหมูก็บอกว่าเอาจริงจริงแล้วเนี่ย
ตามธรรมชาติ ถ้าเกิดมนุษย์ทุกคนถ้าเกิดตกจากเรือ ค่ะ
ตกน้ำไปทุกคนก็ต้องพยายามไหว้กลับไปที่เรือ
หรือไปหาวัตถุที่อยู่ใกล้ที่สุดแล้วในกรณีของคุณแตง
โมก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพอตกปุ๊บก็พยายามจะไหว้กลับเข้า
เรือจังหวะที่ไหว้กลับมาอาจจะถูกวัตถุใต้น้ำไอ้พวก
กิ่งไม้อะไรมันกระบาดตามร่างกายก็ได้นะฮะอันนี้ก็เป็น
การวิเคราะห์ของหมอหมูนะฮะประกอบกันกับผลการชนสูตรรอบ
สองทั้งกระทรวงยุติธรรมเองก็ดีหรือว่าสถาบัน
นิติเวชของโรงพยาบาลตำรวจเองก็ดีนะครับ